มีคำถามนะคะให้คุณผู้ชมแล้วก็เชอรี่

ไปดูกันนิดนึงละกันนะคะคุณผู้ชม
เริ่มที่คนแรกอาเล็กธีรเดชจ้า
ไม่รู้ว่านี่คืออารมณ์ของคนเหงาหรือยังไงนะคะ
ไปทะเลทั้งทีเนี่ยโอ๊ยเราก็เข้าใจแหละว่าต้องมีแบบเอากีต้าไปด้วย
เพื่อจะได้ร้องเพลงขับกล่อมไปพร้อมกับลมทะเลกับเขาบ้าง
แต่ไม่รู้นะคะทำไมทำไมนู่นค่ะ

แถมยังเอากีต้าติดมือไปด้วย
นี่ถ้าเพื่อนไม่เรียกไว้นะไม่รู้ว่าพี่เขาจะเดินไปถึงไหนนะคะ
หรือจะจมหายไปเลยหรือเปล่า

อยากให้อเล็กนะมีสาวมาดูแลหัวใจจริง
จะได้ไม่ต้องเดินลงทะเลแบบเหงาอย่างนี้

อาจจะซ้อมเล่นกีต้าไว้เป็นร้องเพลงจีบสาวอย่างนี้หรือเปล่า

งงอยู่พักนึงนะนี่อยู่ในเปรย์ผ้านี้นะคะ
นี่พีชพัชระค่ะทายาทเซ็นทรัลนี่แหละค่ะ

แต่ดูไปดูมานี่เหมือนจะนอนเพลินมากกว่านะ

เลยเออเนี่ยเป็นการออกกำลังกายด้วยการโหนผ้ากันไป
แต่เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมจริงการหนผ้าเนี่ย

คือ inner ในการถ่ายรูปของคุณพี่เขาเนี่ย feel แบบ

เพราะว่าในห้องเนี่ยไม่มีใครเลยนะคะอยู่คนเดียวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปแบบสะท้อนกับกระจกไง

เดี๋ยวก่อนนะการโหนผ้ากับนอนเปรย์เนี่ย

แต่ถึงเวลาที่ต้องออกสู่โลกกว้าง

แต่แหมกว่าจะโกนได้นะลีลาเยอะเหลือเกิน
ค่อยเล็มทีละนิดทีละนิดเหมือนแบบเขาไว้มานาน
เขาก็ลุคแบดเหมือนกันนะพ่อ
ชอบมากเลยค่ะกับมีดโกนสีเขียวตอง
โกนเองถ่ายเองในห้องน้ำบ้านตัวเองนั่นแหละคุณผู้ชม
ดีนะที่ยกกล้องสูงไม่งั้นนะโอ้โห

นี่ไม่เหงาจริงเขาทำไม่ได้นะแบบนี้
โกนหนวดไปด้วยเล่นกล้องไปด้วย
หน้าใสเชียร์โหยแบงค์อะ ค่ะแต่
ไม่มีหนวดนี่คือหน้าเด็กมากเลยนะ
มีหนวดก็แบบกล้าวใจได้อีกฟิลหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ